สวัสดีครับก่อนจะดูเรื่องหมารุมกัดเด็ก
ไม่ทราบว่าไอเดียของเจ้าภาพจะเป็นใครก็ตามแต่
แต่ว่าอันนี้ถือว่าถือว่าถูกต้องครับ
คือคนที่จะไปงานศพตอนค่ำเนี่ย
วัดเทพศิรินเนี่ยหนาแน่นรถลาไปก็ลำบากมาก
เบียดมาก รถติดมาก
ฉะนั้นเปิดโอกาสให้คนไปคารวะศพตั้งแต่ สิบเอ็ด โมง

แล้วใครที่เสร็จงานตอนดึกตั้งแต่หลังสองทุ่มครึ่ง

เจ้าภาพเนี่ยจะรอต้อนรับอยู่
ฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปช่วงเวลาที่สวดศพ
ช่วงหกโมงครึ่งช่วงเดียวครับ

อันนี้เนี่ยศพที่มีคนรู้จักกันมาก
ถ้าจะใช้วิธีการนี้ต่อไปเนี่ยก็จะสะดวก
เพราะว่าอย่างที่บอกครับวัดเทพศิรินทร์เนี่ยเป็นวัดหนึ่งที่ รถราจอดกันลำบากมากขับ
รถไปเองเนี่ยกว่าจะหาที่จอดได้โน่นนะฮะต้องไปจอดไกลๆแล้วก็ไม่มีที่ด้วย

ฉะนั้นนี่เป็นการนำร่องไอเดียที่เจ้าภาพ

ให้แขกเรือเนี่ยไปได้
ในช่วงเวลาที่ไม่จำเป็นต้องช่วงหัวค่ำ
เรื่องของหมาจรจัดลุมกับเด็ก
เราควรจะได้ข้อคิดอะไรกับเรื่องนี้ครับ
เพราะว่าเห็นในภาพเห็นในข่าวแล้วเนี่ย

หมาที่ว่าเนี่ยเนี่ยหมาจรจัด รุมกัดร้อยแผล

เป็นหัวข่าวหลายฉบับวันนี้
เป็นหัวข่าวหลายฉบับแบบนี้รายละเอียดเนี่ย
โน่นนะครับเกิดที่ตำบลเชิงดอย
ท่านดูแผลในรูปจากหน้าหนังสือพิมพ์สิครับ
ตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ด
เด็กอายุขวบกว่าเองครับ
ถูกหมารุมกันกัดสาหัส

มีหมาจรจัดมากกว่าสองร้อยตัว
ที่มันมาอยู่ที่ตรงนั้นเพราะว่ามีคนยังเอาอาหารไปให้
มันก็ผสมพันธุ์กันขยายพันธุ์กัน
นายกเทศมนตรีบอกว่า
ในพื้นที่ของเขาเนี่ย
มีหมาจรจัดมากกว่าห้าร้อยตัวครับ
แล้วการดำเนินการเกี่ยวกับหมาจรจัดเนี่ย
ท้องถิ่นคือเทศบาลไม่มีอำนาจทำอะไรเลยครับ
หน้าที่เนี่ยเป็นของราชการส่วนกลางคือกรมประสุทธิ์
เทศบาลจะไปทำเกี่ยวกับทำหมันจะฉีดวัคซีนจะอะไรต่ออะไร

ฉะนั้นนี่คือข่าวที่ควรจะมีข้อคิดว่า
เราจะ เดินหน้าจัดระเบียบ กันจริงจังหรือยัง
ทั่วประเทศเนี่ยเขาประเมินว่าหมาจรจัดมีประมาณสิบล้านตัว
แล้วที่ไปกัดใครต่อใครเขาเข้าเนี่ย
เดือดร้อนฮะต้องไปฉีดยา
ฉีดยากันหมาบ้าเอาไว้ก่อน
ไม่รู้มันบ้าหรือไม่บ้าแต่ไปฉีดยาพิษแก้พิษสุนัขบ้าเอาไว้ก่อน

แล้วก็เป็นอย่างนี้มาเยอะ
เป็นข่าวก็มีไม่เป็นข่าวก็มี
ลายเล็กที่แค่ถูกหมากัดอย่างเดียวไม่เป็นข่าว

ก็เรามีหมาจรจัดอยู่ตั้งสิบ

เพ่นพ่านอยู่ริมถนนมั่งอยู่ตามวัดวาอารามมั่งอยู่ในที่โน่นที่นี่

เขาพยายามจะออกพรบเรื่องจัดระเบียบหมาแมวคราวที่แล้ว
แต่ว่าต้องไปสะดุดเพราะว่ามีคนไม่เห็นด้วย
ว่าไปเก็บเงินตัวหนึ่งตั้งสี่ร้อยห้าสิบบาท
ถ้าเอาไปขึ้นทะเบียนเนี่ยค่าโน่นค่านี่

คุณป้าคุณยายที่ลำบากยากจนเลี้ยงหมาสิบตัวยี่สิบตัวห้าสิบตัวร้อยตัวก็มีเนี่ย

พูดกันไปพูดกันมาสุดท้ายขึ้นมาต้องถอยครับ

ต้องเอามาเดินหน้าต่อครับ
ไม่งั้นจะมีเรื่องแบบนี้อีก

อ้าวคุณป้าคุณยายที่เลี้ยงหมา
ด้วยความใจบุญไว้หลายตัวเนี่ย

ไม่มีเงินที่จะมาขึ้นทะเบียน

เอาเฉพาะคนที่มีกำลังที่เขาเลี้ยงหมา

มีฐานะสองตัวสามตัวกี่ตัวก็ตาม
แต่เขามีกำลังอย่างนั้น

วัดท่านมีตั้งเป็นร้อยตัวบางทีเนี่ยนะ

แล้วจะให้หลวงพ่อเอาเงินตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาท

งวดแรก ออกเงินมาให้ก่อน

ไม่ต้องออกให้เขายินดีเสียของเขาอยู่แล้ว

แต่คนที่อยู่ในประเภทว่าเลี้ยงไว้หลายตัว

ลำบากยากจนหลวงพี่หลวงพ่ออยู่ในวัด

ในกฎหมายเขาบอกว่าเทศบาล
มีหน้าที่จะต้องบริหารจัดการ

ฉีดวัคซีนได้เทศบาลเขาก็

อ้าวแต่พอกฎหมายฉบับนี้
สะดุดเทศบาลก็ทำอะไร
ไม่ได้นายกเทศมนตรี
ที่ตำบลเชิงดอยปากเกร็ด

แล้วจะเอาเวลาที่ไหนที่จะไปดูแล
เรื่องอย่างนี้จะต้องเกิดขึ้นอีก

ต้องเอามาปัดฝุ่นเดินหน้าต่อ

ให้คนที่ใจบุญสุนทานเนี่ย

นี่ก็เรื่องที่ควรจะตามกันต่อ

จะพูดถึงมูลนิธิแห่งหนึ่งชื่อ
มูลนิธิกาญจนบารมี

ตั้งขึ้นมาโดยพระราชานุญาต

มีหน้าที่ตรวจคัดกรอง

ตรวจคัดกรองผู้ที่มีจะปัจจัยเสี่ยง

แล้วเครื่องคัดกรองเนี่ยแม่นยำที่สุด

แล้วการไปตรวจคัดกรองง่ายมาก

เพราะว่าตลอดระยะเวลา

มูลนิธินี้ออกหน่วยเคลื่อนที่
ไปที่อำเภอนั้นอำเภอนี้จังหวัดนั้น
จังหวัดนี้ทั่วประเทศแล้วนะครับ

บอกให้คนมารวมตัวกันคนที่มีปัจจัยเสี่ยง

ตรวจคัดกรองถ้าพบว่า
ใครเป็นมะเร็งเต้านม

ถ้าพบแต่เนิ่นหายหมดครับ
ฉะนั้นการตรวจแบบนี้
ที่ไม่ต้องเสียเงินค่า

เป็นประโยชน์มากแต่ปัญหาก็คือว่า

มูลนิธิเขากำลังจะเชิญชวน

ปั่นต้านมะเร็งเต้านม

คุณหมอสมยศดีรัศมี

โครงการปั่นต้านมะเร็งเต้านมที่ว่านี้

เขาจะจัดขึ้นที่ลานกิจกรรม
เขื่อนแม่น้ำกรองอำเภอโพธาราม

วันอาทิตย์ที่สิบหกธันวา

ทีมไหนที่ส่งนักปั่นเข้าร่วมมากที่สุด

พระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

จะรับถ้วยจากนายกรัฐมนตรี
และทีมที่ส่งเข้าร่วมมากอันดับสาม

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

รู้ข่าวนี้แล้วก็เชิญไปสมัครได้

ฉะนั้นโทรศัพท์ก็มีครับ

แต่โทรศัพท์เนี่ยจำยากเปิดเข้าไป
ในเฟซบุ๊กดีกว่าฉะนั้นวันนี้ก็
ชวนท่านนักปั่นทั้งหลายที่

เชิญเลยครับ เราจะได้กุศล

ครับขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์เข้ามาเยอะกับเรื่องของ